มหาสารคามนะคะมีผู้ชายคนนึงค่ะ
ที่ก็พยายามที่จะไปชาร์จตัวนะคะผู้ชายคนนี้ก็นั่งอยู่ในบ้าน จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ ครับ

มา
ตัวเฮ็ดจังซี่บ่เกิดประโยชน์เลยเนี่ยตัวพังบ้าน

มึงยอมตายไหม

กูยอมตายพวกมึงทำไมน่าเกลียดจังวะ

เฮ้ย เล่นแล้วนะ

เอางี้วางมีดออกมาคุยกันดีดีกว่า
ก็กูอยู่ของกูมึงมายุ่งกูทำไม
บ้านกูพังแล้วทีนี้กูทำยังไงทีนี้

เหลือนะไม่รู้
ดอกก่อนมีดอกก่อน ใจมีดใจมีดอาวุธ

นี่ค่ะปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะคะ ใช้ไม้งามสำหรับการควบคุมตัวคนที่มีอาการคลุ้มคลั่งลักษณะแบบนี้ค่ะ ครับ
แล้วคุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมคะว่าผู้ชายคนนี้ท่อนล่างคือเปลือยเลย
เพราะว่าเวลาที่เขาเมาเสพยาเสพติดจนเมาจนคลุ้มคลั่งอารวาส
ทำลายข้าวของเนี่ยเขาก็ชอบเปิดดูอะไรโป๊คลิปโป๊ผับโป๊
แล้วก็สำเร็จความไคร้ทำแบบนี้เป็นประจำ
นี่จังหวะที่เหมือนกับจะดื่มน้ำใช่ไหม

ที่เขาบอกว่าบ้านพงบ้านพังนี่คือ

พ่อแม่ไม่กล้าอยู่ในบ้านนู้นไปนอนบ้านญาติ

เพราะว่าเป็นแบบนี้บ่อยนี่ไม่ใช่ครั้งแรก

เนื่องวันนะอายุสามสิบสี่แล้วนะคะ

ทำลายข้าวของแบบนี้บ่อยมาก
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลขามเรียง
อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
พ่อแม่ทนไม่ไหว เพื่อนบ้านทนไม่ไหว
อาการหนักขึ้นเรื่อยหนักขึ้นเรื่อยจนต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาควบคุมตัวค่ะ
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม
กับฝ่ายความมั่นคงอำเภอกันธรวิชัย
และตำรวจชุดสภ.ขวาวใหญ่ ยี่สิบ กว่านายเลยนะคะ
ล้อมบ้านพยายามจะเจรจาเกลี้ยกล่อมพยายามจะคุย
แต่เจ้าหน้าที่ก็เห็นแล้วแหละว่าเปิดดูวีดีโอโป๊หนังโป๊อยู่นะคะ
พอเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยโอ้โหคว่างปลาข่าวของ
จนประตูไม้พังหน้าต่างพังนี่นะคะ
เอามีดสองเล่มมาขู่ อย่าเข้าใกล้นะ ประกาศพร้อมตาย
เวลาที่เจ้าหน้าที่จะขยับเข้าไปใกล้อะค่ะก็จะประกาศเลยว่าอย่าเข้าใกล้นะพร้อมตายนะ
ประมาณนี้นะคะเกลี้ยกล่อมอยู่นานจนสุดท้ายก็รวบตัวได้นะคะ
ของในบ้านนะไม้กวาดทางมะพร้าวมีดเกี่ยวย่าอะไรเต็มไปหมดเลย
ตำรวจนะคะอาศัยทีเผลอนะคะนายทรงศักดิ์วางมีด
หยิบน้ำกำลังจะดื่มน้ำเหมือนที่คุณภาคภูมิบอกแหละ
จังหวะดื่มน้ำพอดีก็เลยชาร์จตัวได้ค่ะ
ทีนี้ค่ะพอควบคุมตัวได้นะคะก็ตรวจค้นภายในบ้านนะคะ
ดูนี่นะคะสิ่งที่เจ้าหน้าที่ใช้สยบผู้ชายคลุมคลั่ง
ก็ตามภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะอุปกรณ์ต่างทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัว
เจ้าหน้าที่ใช้หมดเลยนะคะอืมทีนี้ค่ะตรวจสอบในบ้านยาบ้าสิบห้าเมตรค่ะ
วางอยู่บนที่นอนอยู่ในกระเป๋านะคะ
นายทรงศักดิ์บอกว่าซื้อยาบ้ามาทีนึงเนี่ยก็ยี่สิบเมตรบ้างสามสิบเมตรบ้าง

เมาทีไรก็อลวาดทำลายข้าวของ
เปิดหนังโป๊สำเร็จความไคร้เนี่ยค่ะ
ก็เป็นพฤติกรรมแบบนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรก
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวน
สพขวาวใหญ่เพื่อดำเนินคดีค่ะ

แต่อย่างที่บอกโอ้โหยาบ้าขนาดนี้

แสดงว่าหาซื้อได้ง่ายเหลือเกินที่จังหวัด